ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อทั้งสิบห้าฉบับ
เนื่องจากแอปพลิเคชันได้ถูกพัฒนาให้ใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
โดยให้ท่านสังเกตสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์มือถือที่ปรากฏอยู่ที่มุมด้านล่างของภาพต่างๆบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษ
เมื่อนำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่เปิดหน้าจอพร้อมใช้งานไปส่องภาพดังกล่าวทั้งภาพ
จะพบกับแกลลอรี่รูปภาพ วิดีโอ หรือกราฟิกต่างๆ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งนี้ในการรับชมแนะนำให้เปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi เพื่อความคมชัดและไม่สิ้นเปลืองสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตของท่าน
โดยให้กดย้อนกลับที่หน้าจอจากนั้นจะปรากฏหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวให้เลือกใช้งาน